หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์วันนี้นี่เศรษฐาแก้ทุกข์ชาวบ้าน
ห้ามรัฐมนตรีพูดทำไม่ได้ กับปัญหาของประชาชนเพราะอะไรโอ้โ ห
เพราะว่าเราเป็นรัฐบาลของประชาชน คุณเศรษฐาเมื่อวานนี้ ครับ
ฟิตไม่เบาเหมือนกัน ใช่ค่ะคือมื้อกลางวันก็มีการทานข้าวกับ
สิบหก รัฐมนตรีในพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะคะ พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศเมื่อวานนี้หน่อยค่ะ
ที่พักเพื่อไทยเนี่ยนะคะนี่คุณเศรษฐามาแล้ว
คุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเนี่ยนัด สิบหก รัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย
มาร่วมรับประทานอาหารกลางวันกันที่ห้องประชุมบนชั้นแปดนะคะ
เพื่อที่จะแสดงความยินดีซึ่งกันและกันและนี่ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะคะ
ที่ได้เจอกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาอย่างเป็นทางการ
หลังจากที่ได้รับการโปรดก้าวโปรดกระหม่อมให้เป็นรัฐมนตรีนะคะ
ทีนี้ส่องเมนูอาหารหน่อยคุณผู้ชม
เมนูอาหารกลางวันที่รัฐมนตรีเขาทาน
อันนี้เห็นมาเลยไข่เจียวปูแน่นอน
แล้วมีอะไรอีกเออมีมีกะหล่ำผัดน้ำปลา
มีปลาทอดสลัดไก่ทอดต้มขาไก่แบบนี้นะคะ
แล้วไม่ได้อนุญาตไงให้สื่อเข้าไปเก็บภาพช่วงที่รับประทานอาหาร
สื่อก็จะมีภาพเนี่ยค่ะเมนูอาหารนี้แหละ
ที่นำมาใช้ในการเล่าข่าวเนี่ยนะคะ
ซึ่งคุณเศรษฐาบอกว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากนะ
ที่วันนี้วันนี้คือวันที่ห้ากันยาเนี่ยนะคะ
จะมีกำหนดการเข้าถวายสัตว์ปฏิญาณตน

แล้วก็ยอมรับด้วยว่าตัวนายกเศรษฐา
เคยพูดไม่ถูกมาแล้วครั้งหนึ่ง
บอกว่ารัฐบาลภายใต้การนำของพักเพื่อไทย
แต่หลังจากนี้ต่อไปจะระมัดระวังคำพูด
แล้วจะใช้คำว่ารัฐบาลของประชาชนแทน

คุณภูมิธรรมก็พูดเอาไว้หลายครั้งแหละ

จริงคุณเศรษฐาบอกว่าก็อยากจะเปลี่ยนนิดนึงนะ
อยากจะใช้คำนั้นไม่ใช่มาด้วยต้นทุนที่สูง
แต่ว่าพักเพื่อไทยเราเทหมดหน้าตักแล้ว
ดังนั้นเรื่องอะไรที่ทำได้ก่อนต้องเร่งทำเลย
อย่าให้ข้อจำกัดด้านงบประมาณมาเป็นอุปสรรค

ถ้าเกิดว่าเป็นปัญหาของประชาชนเนี่ยอย่าบอกว่าทำไม่ได้
เพราะว่าเราเนี่ยถูกเลือกเข้ามาให้ทำให้ได้ค่ะ พรรคเพื่อไทยเราเทหมดหน้าตัก เราเทหมดหน้าตักเลยนะครับ ผมไม่อยากให้เรื่องขีดจำกัดของ
ประมาณหรือว่าการที่เรา ได้เข้าบริหารเนี่ยช้าไปนิดนึงนะครับ เรื่องของการใช้งบประมาณจริงๆก็อาจจะเป็นต้นเป็นเป็นต้นปีหน้า แต่ไม่ได้หมายความว่างบประมาณเป็นขีดจำกัดใน
ที่จะไม่ให้เราทำงาน ผมเชื่อว่ามีควิกวินหลาย ๆ อย่างที่เราสามารถทำได้ นี่แหละ แล้วนอกจากการนัดทานข้าวกับ สิบหก รัฐมนตรีแล้ว
เพราะว่ามีนักวิชาการจำได้ไหมแนะนำว่า
ควรที่จะทยอยแบ่งจ่ายเป็นงวด

จะทยอยแบ่งจ่ายเป็นงวดๆหรือว่างวดเดียวจบยังไงกัน แน่คะก็วันต่อ วันนะครับ วันนี้วันจันทร์ก็ เรื่องงบประมาณนี่งบของปีหน้าเราทำไม่ทันนะคะมันจะมีปัญหาในการทำงบปีต่อไปจะต้องกู้เพิ่มอะไรไหมคะ ไม่ยังยังยังไม่ได้พูดคุยไปไกลขนาดนั้นนะครับ ปัญหาเรื่อง
ประมาณไม่เคยบอกว่าว่ามีปัญหา นะครับ เพียงแต่บอกบอกว่าอาจจะมีการช้าไปได้บ้าง แล้วก็ที่มีการ จากนักวิชาการที่ออกข่าว
ว่าจะมีการทยอยจ่ายทีละสองสองสามพันบาทไม่ใช่ครับเป็นครั้งเดียวครับ
ยืนยันครับเป็นครั้งเดียวครับหนึ่งหมื่นบาทไม่มีแบ่งจ่ายครับ
แต่ว่าคุณเศรษฐาก็ยังไม่ได้เปิดเผยถึงแหล่งเงินทุนนะ
บอกว่าให้รอรออีกสักนิดนึง
ถ้าเกิดว่าตามที่เรานำเสนอข่าวไตรมาสแรก
ก็คือต้นปีหน้าปีหกเจ็ดนะคะ